การทำเกษตรยุคนี้เขาว่ากันว่ามันไม่ได้ยาก
เหมือนในยุคก่อนก่อนแล้ว แค่รู้จักวิธีในการบริหารจัดการ ถูกต้อง
เทคโนโลยีเข้ามาช่วยก็ทำให้ประหยัดทั้งแรงงานเวลา
ถูกต้องแล้วก็สามารถสร้างรายได้เป็นกรอบเป็นกรรมได้ด้วยนะคะ
ไปดูเคล็ดลับดีที่จังหวัดสุพรรณบุรีในช่วงสูตรเด็ดเกร็ดเกษตร
ช่วงสูตรเด็ดเกร็ดเกษตรกับปุ๋ยตรากระต่ายอันดับหนึ่งในใจเกษตรกร
ไปพร้อมพี่เจ ไปเลยยาวๆไป ไปไป

เกษตรกรรุ่นใหม่มากความสามารถ
มีเคล็ดลับการเพาะปลูกแบบฉบับของตัวเอง
จนประสบความสำเร็จและยังปลูกมันสำปะหลังและอ้อย
เป็นเกษตรผสมผสานบนพื้นที่กว่า แปดสิบ ไร่
ได้ผลผลิตดีสามารถสร้างรายได้หมุนเวียน
ตลอดทั้งปีอีกด้วยครับ
โอ้โหคุณเจมีวิธีการดูแลและจัดการอย่างไรครับเนี่ย
พี่โต๊ะครับผมนะครับนำเทคโนโลยีและเครื่องทุ่นแรง

โดรนทางการเกษตรนะครับมาใช้ในการพ่นยา
ป้องกันกำจัดโรคและแมลงทำการหว่านปุ๋ย
ซึ่งทำให้เราเนี่ยประหยัดเวลาในการทำงานนะครับ
ปลูกมันสำปะหลังและอ้อยผมใช้คนงานเพียงแค่สามคนเท่านั้นครับ

สำหรับการเตรียมแปลงมันสำปะหลังนะครับ

ผมเลือกใช้ปุ๋ยตากระต่ายสูตร สิบหก แปด แปด ครับ
ปริมาณ ยี่สิบห้า กิโลกรัมต่อไร่นะครับ

แล้วก็สร้างหัวให้สมบูรณแข็งแรงครับ
สำหรับอ้อยตอนะครับอายุห้าเดือนเนี่ย

ปริมาณ ห้าสิบ กิโลกรัมต่อไร่นะครับ

ผมเลือกปุ๋ยคุณภาพ อย่างปุ๋ยตากระต่าย
ศูนย์หกแปดแปด ที่ผมยกให้เป็นผู้ช่วยอันดับหนึ่งครับ
โอ้โห คุณเจให้สูตรเด็ดเกษตร

ผมขอมอบปุ๋ยตรากระต่าย
ปุ๋ยอันดับหนึ่งในใจเกษตรกร

เอาไปใช้เพื่อเพิ่มพูนผลผลิตได้เต็มไร่

เดะเดะเดะเดะเดะ

นี่แหละค่ะเคล็ดลับสูตรเด็ดเกร็ดเกษตร